ครับ
ฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่สองครับ

กรรมการสินชัยจุลวงและอำนาจสายฉลาด

ให้ฝ่ายแดงเพชรประดุง สี่สิบเก้า และเลิง สี่สิบหก คะแนนครับ

ไม่เชื่อจับตาดูหมัดอันตรายของผมให้ดีนะครับ
เอ้าวิทยามา ฝ่ายแดง
เผือกแห่งวงการ เดินลุยรุกราน ปล่อยแข้งโยน
จอมกิติสิทธินฤมล ดวลกับฝ่ายน้ำเงิน มนุษย์หินบุรีลัมย์ เข่าขนองศึกรัดแน่นแทงรัว เขาคือศรีธนนชัยสิทธิ์บุญมี สาโรด สาโรดคนเกษม ครับ นักมวยฝ่ายแดงครับ จอมกิติสิทธิ์นฤมลหรือสิทธิ์ประกายฟ้า

ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ

ชื่อถนนบุญมี

ชนะสี่สิบห้าแพ้สิบห้าครั้ง

ขณะที่น้ำเงินนี่มีอาจารย์บุญมีแพ้วผลสงฆ์นะครับ

มุมแดงนี่สดใสซาบซ่าเหลือเกินนะครับ

บอกว่าวันนี้กะว่าจะน็อกคืนซะหน่อยครับ
ไม่เชื่อจับตาดูกำปั้นให้ดีว่ากันอย่างนั้นพี่ชัย

ส่วนผู้ที่ทำหน้าที่บนเวทีครับ

รายนี้กรรมการน้ำดีอีกท่านหนึ่งของเมืองไทยนะครับ
เคยใช้บริการกันมาแล้วแดงเคยชนะมาวันนี้จะยังไงติดตามยกที่หนึ่งครับ
รองเวกครับท่านผู้ชมครับสิทธิ์บุญมีเนี่ยช่วงหลังๆนี่แรงจริงๆครับ

เดี๋ยววันนี้มาดูศรีถนนชัยจะทำตัวเหมือนในวรรณคดีไม่ได้นะ
ศรีถนนชัยนะ แดงนั่นก็คือจอมกิติสิทธิ์นฤมล
คู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์
นับน็อกมีหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม

ความหนักความแรงอันตรายทั้งคู่แล้วครับ
ยังไงอย่ากระพริบตากับมวยคู่นี้

ตั้งใจดูช้าไม่ต้องรีบ

มวยไม่ใช่มาช้าไม่รีบไม่ได้นะ
ช้าไม่ต้องรีบนี่สามยกค่อยดูก่อนก็ได้ค่อย

วันนี้กรรมการของเวทีมวยราชดำเนินชุดนี้
ก็บอกโอ้โหขึ้นมามันต้องเตะต้องต่อย

ให้คะแนนทุกยกนี่เป็นอย่างนั้น
ถ้าวันนี้มวยนับน็อกเร็ว
เดี๋ยวเอาเงาเสียงสุเทพขึ้นมาร้องสักเพลง

คุณทงชัยก็ต้องมานั่งตลอด ต้องมานั่งดู

ต้องไปติวเข้มนักมวยทั้งนั้นนะทุกคู่นะ เองทุกเองทุกคนต้องมาฟัง
หัวหน้าคณะด้วย กินไม่ดีนี่ต้องเข้าไปติวเข้มเป็นพิเศษเลยนะ
ได้เป็นการอบรมตลอดอย่า เปรียบคน ดู เพราะออกตู้ออกไปทั่วประเทศ ให้ออก อาวุธนะ อ่า
เป็นเกียรติประวัติของพวกเรา ไม่ใช่ ไม่ได้ดูเฉพาะในสตูนี่
ดูกันทั่วประเทศเลยแล้วตู้ไทยรัฐกำลังแรงเลยนะตอนนี้
ดีวันดีคือวันนี้แฟนมวยโอ้เกือบห้าร้อยเหมือนกันนะวันนี้

ถ้าว่ากันแล้วตอนนี้ไม่เป็นสองรองใครนะว่าอย่างนั้นเถอะ
พอเอ่ยชื่อยอดมวยไทยรัฐนี่ท่านต่อกลัวเลยพ่อหวาเลย เออ

หนึ่ง สอง สาม เล่นให้เขาดูเหรอ สี่ห้า นั่นแหละ

หมดก่อนนะ มันไม่ถึงคู่เอกนะพี่บ่าหมดก็ต้องดูเขาเล่น
ถ้าต่อยแบบนี้ไม่ถึงคู่เอกแล้วครับ เดี๋ยวถ้าเราคุยมากเดี๋ยวมามวยไม่ออกวัดไม่ได้มาเดี๋ยว
ดูเกมบนเวทีดีกว่าขวาเตะขวาเตะนี่ ต้องย้ำด้วยต้องย้ำด้วย เสียช่วงไปนิดนะน้ำเงินนะศรีธนนชัย ตินี่สิทธิ์นฤมล น้ำเงินศรีธนนชัย ไม่ชื่อมันเพราะน่ารักนะศรีธนนชัย ๆดูมีเปเล่นะเปเล่เขาคุมทีมมานะ เจอหมัดนะฮุกด้วยขวาฮุกด้วยซ้ายแม่มา ออกลูกเจ้าเล่ห์นิด
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ ก็มันมีสิทธิ์อยู่แล้วอะ หล่นได้ ถ้าน็อกจอเข้เขียวแจกอีก สามพัน อืม

ต้องเตะต้องต่อยอาวุธต้องออก
กรรมการอนันต์สาบโชค
ขยับเดินศรีถนนชัยในช่วงปลายยกนี่ครับ
ตามด้วยแข้งหนึ่งสอง หลอกก่อนขวาเหมือนกันด้วย

เกือบขึ้นก้านคอครับแข้งนี้สวยเลยครับ

ในอดีตเขาจะมีนักมวยชื่อจอมกิติสิงห์พเนียงนะครับ
มวยในอดีตนะแต่ว่านี่รายใหม่นะครับ
คนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ สิทธิ์ณฤมล

ครับมวยรองคู่เอกของเรานะครับผ่านมาแล้วครับยกแรกครับ

ครับ บรรยากาศในเวที

คุณทรงชัยรัตนสุวรรณครับ
เตี้ยร้อยเอ็ดแล้วก็ด็อกเตอร์น็อตครับ
แฟนมวยยังนั่งอยู่นะเพราะเมื่อกี้คู่เมื่อกี้ เชียร์เหนื่อยมากเลย นั่นครับ ใช่
ผมยังเหนื่อยเลย ดูไป ลุ้นไปต่อยกัน

พี่วิทยาบอกว่าเจอข้างหน้าเป็นไงน้องเอกมวยพม่า

ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ

แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ

จะน็อกก็ได้จระเข้ฟาดหางก็ดีครับ
ติดตามต่อยกที่สองคู่รองการถ่ายทอดสดพี่ป่าพี่บุ๋มครับ
ช่องกิติสิทธิ์นรมนแดงครับน้ำเงินศรีถนนชัย
สิทธิ์บุญมีแดงมาจากนครปฐมน้ำเงินบุรีลำ
น้ำเงินนี่ศรีถนนชัยนี่เปิดเกมครับ
เสียช่วงนิดนึงน่าจะมีลูกหนักครับ
เจาะยางมีไหมตัดล่างมีไหม

น้ำเงินตีหน้าขาก่อนเลยครับศรีถนนชัย

ไซส์ไล่เลี่ยกับนักมวยด้วยอนันต์เมฆสวัสดิ์
จากอ่างทอง เปิดเกมต่อครับศรีถนนชัย
ต้องเปิดอยู่แล้วอะ คำว่ามาเต้นมารอมาจ้องไม่มี
โดยเฉพาะนักมวยที่แทร่จ้องนะก่อนการชกโปรโมเตอร์ทรงชัยไปถามนะ
ใครแทร่จ้องบ้าง ไม่มีเลย ไม่มีใช่ไหมไม่กล้ายกมือดิ
บอกถ้ามีได้เปลี่ยนเลย เปลี่ยนจากแซ่จ้องไปเป็นแซ่บูเลย
ไม่มี จ้องอย่างเดียวไม่มีเงินนะไม่มีค่าตัว ไม่ได้ไม่ได้
มันต้องบู๊อย่างเดียว จ้องไปจ้องมาอย่างนี้ไม่เอาครับนี่คือยอดมวยไทยรัฐครับ
จ้องไม่หนี นี่ต้องต้องต้องบู้อย่างเดียวแข้งขวาเตะ อ้าวขยับ
ค่อยๆขยับครับนี่อ้าวดูว่ายังไงศรีธนญชัย แดงจอมกิตินี่ไม่ได้ถอยอย่างเดียว
ถอยเอาเชิงถอยแล้วโต้ด้วยขวางหน้าขวางหน้าแทงซ้ายไหม
แทงซ้ายไม่เข้าเหลี่ยมแล้วซ้ายออกไหมศรีธนญชัย ออกไม่ได้
แม่จังหวะขวางหน้านี่ทำได้สวยแล้ว ต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมนะครับ
ศรีถนนชัยสิทธิ์บุญมีน้ำเงินบุรีรัมย์ รับแข้งซ้ายเลย
ขยับผิดจังหวะก็โดนซ้ายดิ มาสองตีนด้วย ซ้ายสลับขวา
ชนแล้วต้องออกด้วยนะครับต้องมีบังด้วยแม่ถ้าโดนชนอย่างเดียวยุบ
มัดนี่ยังดูน่ากลัวจริงนะศรีถนนชัย
โดนจอมกิติแดงสวนศอกเข้ามานี่พังงะพังงะไปนิดนึง
เดินต่อ รอเลยรอออกอาวุธเลยนะครับ จอมกิตติ
สายตาคอยดูเปี้ยงครับแข้งซ้ายดันค้ำยันขึ้นบน
พยายามสอดสอดไว้ต่างฝ่ายต่างแรกเอาปั้มวงใน
ใครยุบใครเหี่ยวเกาะได้เด้งตีซ้ายค้ำไป
ตั้งกำแพงคาตีไม่ได้ว่ากันใหม่กลางเวที
เหลี่ยมมันเข้าซ้ายพอดีนะครับเมื่อสักครู่ศรีถนนชัย
เปิดเกมครับออกขวาได้ไหมถ้าออกโอ้โหสวยงามครับตีนี้
ซ้ายซ้ายแน่นเลย ขยับต่อ
ธรรมดาครับธรรมชาติมวยตัวเล็กมันต้องเปิดอ้าว

หมดยก หมดยกซะก่อนแม่

มาชุดนี้ครับมาโดนซ้ายขวานี่ สะสมนี่ล่วง ไปโดนนับแปด ลอยเลยอะอืม โอ้

ต่อยหมัดเสียบเข่าเข้าลำตัว
จอมกิตินี่โดนถึงกับ ร่วง

แล้วก็ก่อนหมดยกเนี่ย โดนไปอีกชุดหนึ่ง

อ่าแล้วขึ้นมานี่เป๋เลยนะครับ
เอา ยกที่สาม อยู่ไม่อยู่ครับ
ครบห้ายกหรือเปล่าโอ้โหใส่หัวเลยนะครับจอมกิตติ
ผู้ที่เคยชนะน็อกมาวันนี้ตกที่นั่งลำบากซะแล้วครับ
ช่วงถ้าละครั้งไม่ช่วยเอาไว้นี่
เกมจบตั้งแต่ยกสองแล้วนะครับโดนหงายหลังตีรังกา
หัวขมัมเลยครับแดงจอมกิติ
ฟื้นหรือยังเท่านั้นเองครับยกนี้น้ำเงินจี้ต่อศรีถนน
อย่างนี้เขาเรียกว่าหัวใจมีปัญหามีปัญหาหรือเปล่ามาไม่เต็มร้อย
หัวใจมาไม่เต็มร้อยอ้าวเจอแข้งเจอแข้ง
อ้าวยังเมาอยู่นะน่ะ มันโดนอะไรแต่อย่างมันจะซุดอย่างเดียวนะ เออมันจะมัน

คนละไปเลยแต่นี่มาเลยมาเมา

ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว มา บอกว่าหัวใจมีปัญหา

แม่สิทธิ์บุญมีช่วงหลังนี่แรงขึ้นมาด้วยตายังลอยเลยท่านผู้ชมครับ
จุกท้องด้วยตาลอยด้วย ดูโดนชุดใหญ่ใส่สูตรมาเลยเนี่ยดูสับศอกสั้นเข้าไปอีกหงายท้องเลย
ประกอบกับใจด้วยอะนะ เออใจด้วย ดูแล้วไอ้เจ้า จอมกิติหัวใจนะ มันมัน

เดี๋ยวเรามาดูคู่เอกดีกว่ารุ่นใหญ่ใส่กันสนุกแน่
โอ้โหนั่นก็โอกาสนับน็อกมีอีกแล้วอะเดี๋ยวดูภาพช้าโดนยังไงศอกสั้นๆ
แม่หมดยกสามหมดยกสองครับพอขึ้นยกสามมาจอมกิตินี่สายหัวก่อนเลยยังไม่หายเมาครับ
สวยสดงดงามครับจระเข้เขียวแจกอีก สามพัน บาท